นิธิสวนหลวงรเก้าจะมีการจัดประชุมวิชาการนานาชาตินะคะ
เรื่องเกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์กับการอนุรักษ์ความหลากหลายของพืชค่ะ
ก็จะเป็นการจัดขึ้นในกลุ่มประเทศอาเซียนจีนแล้วก็ญี่ปุ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้
เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงสนพระไทยเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์ตลอดมา
มูลนิธิสวนหลวงรเก้าก็จะได้จัดการประชุมวิชาการนานาชาติ
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพัน
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพัน
เรื่องสวนพฤกษศาสตร์กับการอนุรักษ์ความหลากหลายของพืชในกลุ่มประเทศอาเซียน จีน และญี่ปุ่น
โดยในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินมายังหอรัชมงคลสวนหลวงรเก้า
ทรงปาฐกถาพิเศษ เรื่องประสบการณ์อนุรักษ์ความหลากหลายของพันธุกรรมพืช
ส่วนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ในกลุ่มประเทศอาเซียนจีนและญี่ปุ่น
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเราก็เชิญแต่ละสวนนะคะ สิบสอง สวนด้วยกันเนี่ย
ให้เขามาเล่าเรื่องสวนของเขาในประเทศของเขานะคะ
ว่าประเทศเขาทำอะไรบ้างในด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
มันเป็นโอกาสดีมากเลยทุกคนเต็มใจมาหมดเลยนะครับ
แล้วก็เต็มใจที่จะมามาเรียกว่ามาบรรยายงานของแต่ละประเทศของเขานะฮะ
เป็นโอกาสดียิ่งทีเดียวที่เราจะได้รวบรวมข้อมูลพวกนี้ไว้ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ยังเป็นการเรียกว่าขยายเครือข่าย
ที่เกี่ยวกับทางด้านพืชทางด้านทรัพยากรพืชนะครับ
พอรู้จักกันเนี่ยก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนนักวิจัยนะครับ
แลกเปลี่ยนข้อมูลพันไม้หรือว่าแลกเปลี่ยนงานวิจัยต่อไปในอนาคตนะฮะ
โดยพันธุ์พืชที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของประเทศไทยที่เราต้องช่วยกันศึกษาแล้วก็อนุรักษ์เนี่ย
คือบัวไผ่กล้วยไม้ขิงขาแล้วก็กล้วยนะคะ
นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมประชุมจาก สิบ ประเทศกลุ่มอาเซียน จีนและญี่ปุ่นประมาณ ห้าร้อย คน
จะได้ไปทัศนศึกษาที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีด้วยค่ะ